มันมีข้อมูลใหม่คลิปใหม่หลักฐานใหม่ออกมาเรื่อย
เดี๋ยวเราจะขยายความส่วนนั้นนะคะ
แต่เอาประเด็นนี้ก่อนเมื่อวานนี้พี่ชายของคุณแตงโมค่ะ
คือพี่ชายเนี่ยนับถือศาสนาพุทธส่วนคุณแตงโมเนี่ยนับถือนับถือศาสนาคริสต์นะคะ
แต่พี่ชายบอกว่าเพื่อความสบายใจเมื่อวานนี้ลงพื้นที่
ไปพร้อมกับคุณไทยเอกพันธ์ค่ะคุณผู้ชมไปตรงนี้นะคะ
ไปทำไม ร่วมนิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของคุณแตงโม

พี่ชายของคุณแตงโมก็คือคุณดายศเดชจบนะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ
ก็ลงพื้นที่ตั้งแต่วันแรกพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
ทั้งสองท่านพร้อมกับอีกหลายคนนะคะ
เดินทางไปยังท่าเทียบเรือพิบูลสงครามหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี

ตรงนี้ถือได้ว่าเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับจุดที่พบร่างของคุณแตงโมนะคะ
โดยทั้งสองท่านได้นิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณคุณแตงโม
แล้วก็นี่คุณผู้ชมที่เราได้เห็นพร้อมกันเนี่ย
คือเป็นภาพที่มีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก
ในช่วงที่มีการทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณนะคะ

คือเข้าใจแหละว่าน้องสาวก็คือคุณแตงโมนับถือศาสนาคริสต์

แต่เพื่อความสบายใจก็เลยทำพิธี เพื่อความ เป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวด้วยนะคะ อันนี้ ก็คือ
แล้วก็อยากจะอัญเชิญดวงวิญญาณให้กับ คุณแตงโมด้วย
การทำพิธีใช้เวลาสักประมาณกว่าชั่วโมง
ก็เริ่มทำพิธีตั้งแต่ท่าน้ำก่อนจะลงเรือไปยังจุดที่พบร่างคุณแตงโมกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
จากนั้นพระสงฆ์ก็ได้มีการสวดมนต์แล้วก็ทำพิธีตามความเชื่อ
เผากระดาษเงินกระดาษทองก่อนที่จะมีการถวายสังขทานแล้วก็กรวดน้ำ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนะคะ
พี่ชายของคุณแตงโมยังบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าขอให้ดวงวิญญาณของน้องสาว
ไปสู่สุขติไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะคะบอกว่ารู้สึกตื้นตันกับความรัก ของบรรดาแฟนคลับ
ที่ มอบให้กับคุณโม นะคะ พี่ชายยัง บอกฝากขอบคุณทุกคนด้วยที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวถึงน้องจะเป็นคริสต์นะครับแต่ว่า ผมเป็นพุทธนะ ตามความเชื่อของผมนะครับ
แล้วก็ พยายามที่ จะช่วยเหลือทุก ทาง ให้กับครอบครัวนะคะในเมื่อเราเจอร่างแล้วเราก็ต้อง เชิญ ดวงวิญญาณน้อง เข้าไป
อันนี้ได้ความร่วมมือจาก นี้ผมผม
ผมเห็นแล้วผมตื้นตันมาก
นี่คือเป็นดอกไม้ที่คนที่ ร่วมแสดงความไว้อาลัยกับน้องโมนะครับ

นำดอกไม้มาวางไว้ที่ท่านะครับ
อันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ทำให้รู้ว่าน้องผมเนี่ยมีคนรักมากนะครับ
ผมดีใจแทนน้องสาวด้วยนะ
คือพี่ชายบอกว่าสิ่งที่มันสะท้อน ได้อย่างหนึ่ง คุณผู้ชมเห็นดอกไม้ที่ ปรากฏอยู่ หน้าจอ ใช่ไหมคะผมมาที่มา หาเอฟ เกี่ยวกับเลขสามห้า
จริงแล้วแฟนคลับคุณแตงโมมีเยอะมาก
ทั้งที่แสดงออกด้วยการกระทำแบบนี้และบางคนอาจจะไม่ได้แสดงออก
มาในโลกโซเชียลมีเดียมาแสดงความอาลัยกับคุณแตงโมเยอะมาก
ช่อดอกไม้ที่วางเขามีการเขียนจดหมาย
ถึงคุณแตงโมด้วยนะนะฮะแต่ว่า